เข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ
คุณผู้ชมครับและวินาทีต่อไปนี้นะครับ
เป็นวินาทีที่สำคัญที่ครอบครัวของคุณเจี๊ยบจากจังหวัดอ่างทองนะครับ
จะต้องร่วมมือร่วมใจกันกู้วิกฤตตรงนี้ด้วยการตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อ
เพื่อที่จะคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาทนะครับ
ถ้าวันนี้ตอบได้หนึ่งข้อรับห้าพันบาท
ตอบถูกสองข้อรับ หนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
คำถามแค่สี่ข้อเท่านั้นเองนะครับ
ถ้าเกิดว่าร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันเพียงแค่คนละข้อเท่านั้นเองนะครับ

พร้อมแล้วเชิญคุณเจี๊ยบมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
คุณเจี๊ยบครับคำถามทั้งหมดมีด้วยกันห้าเรื่อง
คำถามแต่ละเรื่องเป็นเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวของเรา
และเป็นสิ่งใกล้ตัวที่ครอบครัวเราได้พบเจอ
เพราะฉะนั้นตั้งใจให้ดีนะห้าเรื่องพร้อมนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วมาดูห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งจังหวัดอ่างทอง
เรื่องที่สองวัดกำแพง
เรื่องที่สาม ยอดรักสลักใจ
เรื่องที่สี่ ใบยอ
เรื่องที่ห้าอาหารครับ

เรามากันสี่คนแต่มีห้าเรื่อง
เพราะฉะนั้นพี่เจี๊ยบต้องวางเรื่องให้ดีนะ

ถ้าพร้อมแล้วในห้าเรื่องนี้
คุณเจี๊ยบจะเลือกตอบเรื่องไหนเป็นข้อแรกครับ

ทำไมถึงเลือกเรื่องจังหวัดอ่างทองครับ

น่าจะตอบได้ค่ะ
แล้วที่นี่มีของดีเมืองอ่างทองอะไรบ้างพอจะทราบไหมครับ

อ่างทองก็มีตุ๊กตาชาววัง

แล้วก็ของที่อ่างทองอีกอย่างหนึ่งนะครับ
สินค้าอ่างทองที่ดีมากเลยก็คือชายามิชัยไง เขาเป็น
เขาเป็นสินค้าโอท็อปของเมืองเลยนะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดเรา
คำขวัญเลยขึ้นต้นมาเลย

ตาชาววังโด่งดังจากศาลถิ่นฐานทำกลองเมืองสองพระนอน
นี่ก็คือคำขวัญเลยนะครับที่เป็นของดีของเมืองอ่างทอง
พอรู้เนอะ คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ พอได้ค่ะ
เสาหลักเมืองที่ประดิษฐานอยู่ในศาลหลักเมืองจังหวัดอ่างทอง
ทำจากไม้อะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งไม้สัก
ตัวเลือกที่สอง ไม้ชัยพฤกษ์
ตัวเลือกที่สาม ไม้ตะเคียนทอง
ตัวเลือกที่สี่ไม้มะค่า

ไหว้ค่ะขับผ่านก็ไหว้
ไม้ชัยพฤกษ์เป็นไม้สิริมงคลค่ะ
น่าจะนำมาทำสารหลักเมืองได้ค่ะ

ถ้าพร้อมแล้วคุณเจี๊ยบเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ
ไม้ชัยพฤกษ์ค่ะ
เจี๊ยบเลือกตอบตัวเลือกที่สองไม้ชัยพฤกษ์ครับ

เดี๋ยวเราไปฟังเฉลยพร้อมกันเลยในช่วงหน้านะครับ
เจี๊ยบจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้คุณจ๊อปขึ้นมาตอบคำถามครับ
ระหว่างเรื่องวัดกำแพง

ใบยอและอาหาร

ทำไมถึงเลือกเรื่องนี้ให้กับคุณจ๊อปครับ
เพราะว่าน้องเป็นนักร้องค่ะและน้องก็ชอบร้องเพลงของยอดรักค่ะ
เชิญคุณจ๊อปขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ชอบร้องเพลงเหรอครับ เป็นนักร้องมาตั้งแต่กี่ขวบ ครับ
ก็ขึ้นเวทีตั้งแต่อายุประมาณสิบสองครับ
เป็นแฟนเพลงของยอดรักด้วยใช่ไหมครับ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ในวันที่เก้าสิงหาคมนี้
ยอดรักสลักใจ เสียชีวิต ครบรอบกี่ปี
ตัวเลือกที่หนึ่ง แปดปี
ตัวเลือกที่สองเก้าปี

และตัวเลือกที่สี่ สิบเอ็ดปี

มั่นใจแล้วพี่จ๊อปเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สี่สิบเอ็ดปีครับ
จะเลือกให้ใครมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

จะเลือกเรื่องไหนให้คุณเอ๊ขึ้นมาต่อชีวิตครับ
ระหว่างเรื่องวัดกำแพง ใบยอ อาหาร

อยู่กับใบยอมา ตลอดทั้งวันแล้วครับ

ขอให้โชคดีนะครับขอเชิญคุณเอ๊มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ ครับ
ใบยอกับคุณจ๊อปคุณรักใครมากกว่ากันครับ

เมื่อสักครู่บอกว่าคุณเอ๊เนี่ยจะใช้ชีวิตอยู่กับใบยอ

ก็ฉีกใบยอต้มใบยอทำอย่างนี้ทุกวันให้เขาไปขายห่อหมกค่ะ
เอาละครับคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ข้อใดไม่ใช่สรรพคุณของใบยอ

ตัวเลือกที่สาม
ช่วยขับประจำเดือน

ป้องกันอาการปวดไมเกรน
ขายห่อหมกใบยอมาห้าปีก็พอรู้เรื่องสรรพคุณของใบยอบ้างค่ะ

ถ้าพร้อมแล้วคุณเอ๊เลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

เหลือน้องเนยเพียงคนเดียวเท่านั้น
คุณเอ๊จะเลือกข้อไหนให้น้องเนยขึ้นมาตอบครับ
ระหว่างเรื่องวัดกำแพงกับอาหาร

ขอเชิญน้องเนยมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ถ้าเป็นน้องเนยเองน้องเนยเลือกเรื่องไหนลูก

ทำบุญมั่ง เรียนมั่ง

เพราะฉะนั้นก็จะคุกคลีกับโรงเรียนวัดกำแพงแล้วก็วัดกำแพงเรา

เกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงของวัดนี้ก็คือ

ท่านคือเกจิอาจารย์ของวัดนี้เลยนะ
ท่านได้มรณภาพไปเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานี่เอง
แหมคำถามนี้ถ้าเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ตอบนะ
น่าจะเข้าเป้ากว่าแต่ว่าไม่เป็นไรนะลูก

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
พระครูปราการวุฒิคุณหรือหลวงพ่อตุม
บวชจนกระทั่งมรณภาพรวมทั้งสิ้นกี่พันศา
ตัวเลือกที่หนึ่ง หกสิบพันศา
ตัวเลือกที่สองหกสิบสามพันศา
ตัวเลือกที่สาม หกสิบหกพันศา
ตัวเลือกที่สี่ หกสิบเก้าพันศา
หนูลองนึกดูดีนะลูกเนยว่าผู้ใหญ่เคยคุยไหมว่า
วันนี้ครบรอบวันมรณภาพของหลวงพ่อตุมแล้วนะ
ท่านจะสิริอายุได้สักเท่าไหร่
แล้วก็เราได้ยินมาสักกี่ปี

เคยไปไหว้หลวงพ่อโตมค่ะ
แต่ไม่แน่ใจว่ากี่พรรษาค่ะ

ถ้าพร้อมแล้วน้องเนยเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่หนึ่งหกสิบพันศาครับ

เดี๋ยวเราไปรอลุ้นกันในช่วงหน้านะครับว่า
ครอบครัวของคุณเจี๊ยบจากจังหวัดอ่างทองครับ
จะสามารถคว้าเงินทุนไปต่อชีวิตได้กี่ข้อกับการตอบคำถามนะครับ
เอาไว้ช่วงหน้าครับเกมต่อชีวิตครับ
ข้อใดไม่ใช่สรรพคุณของใบยอ

ถูก